มาถึงอีกคู่รักคู่นี้กันดีกว่านะคะ
รักน้ำรักป่ารักโลกรักป่าไม้นะคะ
สำหรับคู่นี้ของท็อปพิพัฒน์แล้วก็คุณนุ่นนะคะ
ล่าสุดเขาแววมาว่าเออคุณท็อปเนี่ยก็อ้อนเมียนะ
บอกว่าเนี่ยขอตังค์หน่อยจะเอาไปทำแอปพลิเคชันนะคะ
คุณนุ่นเนี่ยก็เลยโดนแซวนะว่าเป็นภรรยาสายเปย์ไปซะแล้วนะคะ

ก็เป็นแอปพลิเคชันดีสำหรับคนที่รักเลย
อนุรักษ์นะคะแล้วก็ไม่ใช้ถุงพลาสติกนั่นเอง
จนฝ่ายภรรยาก็โดนแซวไปแล้วนะคะ
แถมคุณนุ่นเนี่ยยังเอาคืนนะแฉกลับว่า
ปีใหม่ที่ผ่านมาสามีติดซีรีส์เกาหลีจนไม่มีเวลาทำอะไรเลยล่ะค่ะ

คนทักตลอดเลยนี่อ้วนเฉยค่ะ

เรามีหลายอย่างที่อยากจะทำในตอนนี้ให้สำเร็จก่อน
ยังไม่มีค่ะก็กลับมาเล่นละครแล้วนะคะ

แต่ว่าอย่าลืมมีเบบีแล้วกันนะคะเพราะอยากเห็นจริงเลย
สนับสนุนให้คนลดการใช้ถุงพลาสติกด้วยนะคะ